ใครอยากรู้บ้างว่าคุณพิธามีทรัพย์สินเท่าไหร่มีหนี้สินเท่าไหร่
วันนี้เขาเปิดเผยนะครับปปชเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน
ของ ผู้ดำรง ตำแหน่งทาง การเมือง กรณี พ้นจาก ตำแหน่ง สมาชิก สภา ผู้แทนราษฎรขอเสนอนาย วัน มูฮัมหมัด นอมทาเป็นประธาน สภา ผู้แทน ราษฎร
พบว่า คุณพิธา คุณพิธามีอะไรบ้าง
สื่อก็พุ่งเป้าแล้วให้ความสนใจที่บัญชีทรัพย์สินของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับ
คุณผู้ชมครับซึ่งพบว่ามีทรัพย์สิน แปดสิบห้า ล้านบาทหนี้สิน ยี่สิบ ล้านบาท
แล้วก็ทรัพย์สินเนี่ยประกอบไปด้วยเงินสดหนึ่งล้านแปดแสนบาทครับ
แล้วก็เงินฝาก ยี่สิบเจ็ด บัญชีนะครับ มี สองแสนแปดหมื่นหกพันสี่สิบห้าจุดเจ็ด จุดเจ็ด บาทนะครับ
แล้วก็มีเงินลงทุนนะครับผมอ่านเป็นตัวเลขกลมก็แล้วกันหนึ่งล้านสามแสนบาทครับ
แล้วก็มีเงินให้กู้ยืมหนึ่งล้านห้าแสนบาทใครยืมอะนายพาสินลิ้มเจริญรัฐครับ
พี่น้องร่วมบิดามารดายืมไปตั้งแต่ สิบห้า ธันวาคม สองพัน
แล้วมีที่ดินหนึ่งแปลงนะครับมูลค่าสิบแปดล้านบาท
อยู่ที่ตะบนวังพงศ์อำเภอปลานบุรีจังหวัดประจวบคิริขันสิบสี่ไร่นะครับ
ได้มาเมื่อ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ มีโรงเรือนมีสิ่งปลูกสร้างห้องชุดยั่น
คลองตันเหนือเขตวัฒนากรุงเทพมหานครสิบห้าล้านบาท
รถจักรยานยนต์แล้วก็รถจักรยานไฟฟ้าสี่คันนะครับมีสิทธิและสัมปทานอีก
ตัวเลขกลมคือสิบเก้าล้านบาทส่วนทรัพย์สินอื่นรวมสิบสองล้านบาท
ประกอบด้วยโทรศัพท์มือถือสามเครื่องเสื้อยี่สิบแปดตัวสูตรสิบหกตัว
เน็กไทสิบหกเส้นรองเท้ายี่สิบเอ็ดคู่นะครับอุปกรณ์และเครื่องใช้ไฟฟ้ายี่สิบแปดชิ้น
เดี๋ยวดูซิเมื่อกี้อ่านนะฮะมี อ๋อนี่ แต่ ไม่ได้แจ้งนาฬิกานะ
นาฬิกามีกี่เรือนไม่รู้นะฮะ สิบเรือนค่ะมีสิบเรือนนะคะ
นาฬิกามีสิบเรือนในบทไม่มีในในจอมีไม่ต้องจับจ้องหน่อยนาฬิกานะนะฮะเอานาฬิกานี่ฮะมีสิบเรือนนะ
ถ้าเยอะกว่านี้ไม่รู้ยืมใครมาหรือเปล่าส่วนหนี้สินนะครับเป็นเงินเบิกเกินบัญชีแปดแสนบาท
แล้วก็หนี้สินอื่นนะครับสิบเก้าล้านบาทซึ่งเป็นหนี้จากการค้ำประกัน
โดยนายพิธาแจ้งวันเดือนปีเกิดที่กู้บอกว่า สิบสี่ เมษายน
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายพิธาได้แจ้งนะครับในส่วนของทรัพย์สินมีเงินลงทุนในรายการที่ หกสิบ
ถือหุ้นบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชน สี่หมื่นสองพัน หุ้น
มูลค่าณวันที่มีหน้าที่แสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินเนี่ย สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาท
โดยหมายเหตุบอกว่าผู้ยื่นให้ในฐานะผู้จัดการมรดกตามคำสั่งศาลแพ่งกรุงเทพใต้
ผู้ตายให้รับโอนหลักทรัพย์หุ้นนี้อันเป็นกองมรดกถือครองไว้แทนทายาทอื่น
นอกจากนี้ครับยังแจ้งสถานะว่าโสด
ครับเพราะว่าหย่าไปแล้วเมื่อเก้าธันวาคมสองพัน
มีบุตรหนึ่งคนก็คือเด็กหญิงพิพิมลิ้มเจริญรัฐ
นายวัฒนาชัยส้มมีครับผู้ช่วยเลขาธิการปปชเปิดเผย
บอกว่านายพิธาขอขยายเวลายื่นบัญชีทรัพย์สินเป็นเวลาสามสิบวัน
ขณะนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบเพราะต้องการเปรียบเทียบ
กับการยื่นขณะเข้ารับตำแหน่งทุกรายการ
ว่ามีความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติหรือไม่
ส่วนหุ้นไอทีวีที่อ้างว่าเป็นผู้จัดการมรดก

แต่ปปชก็ขอเอกสารเพิ่มแล้วนะครับ
เพราะว่าต้องการทราบรายละเอียดว่ามีอะไรบ้าง
เนื่องจากนายพิธาเนี่ยได้ยื่นเพียงคำสั่งสารเท่านั้น
ส่วนการขายที่ดินที่อำเภอปลายบุรีจังหวัดประจวบคิริขันนะครับ
ซึ่งมีสลักหลังว่าได้ทำการขาย
แต่ไม่ได้มีการระบุวงเงินซื้อขายปปชขอเวลาตรวจสอบด้วยเช่นกันครับ ค่ะ มีทรัพย์สินที่เขายื่นมาที่เขาเขียนว่าเป็นผู้จัดการมรดกก็คือหุ้นไอทีวี เพียงแต่มันมี

ถ้วน ตอนนี้เราได้ ขอไปที่ทางคุณพิธา
ซึ่งคุณพิธาได้ขอขยายเวลามาก็จะครบ สามสิบ วันที่ขอมา
ประมาณที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ ซึ่งเดี๋ยวเขาคงคงยื่นเข้ามา
เมื่อกี้นะครับดูกันอีกที
มีโทรศัพท์มือถือสามเครื่องนะครับ
แล้วก็สูตรนะครับคุณพิธาให้ความสำคัญกับการแต่งตัวนะครับ
เรื่องของสูตรก็มียี่ห้อประจำตัวนะครับ
ใช้บ่อยก็คือคุณพิทาเคยซื้อให้คุณพ่อ
จากเงินเดือนแรกนะครับปรากฏว่าคุณพ่อไม่อยู่แล้ว
ก็จะเอาเน็กไทยเส้นนั้นมาใส่ค่อนข้างบ่อยในช่วงเวลานี้ครับ

ก็เรียกว่าเป็นการแสดงบัญชีทรัพย์สินที่เปิดมาก็เป็นที่ฮือฮานะคะ
เพราะว่าเป็นการแจงแบบละเอียดยิบเลยนะคะ
มีทั้งเน็กไทมีทั้งรองเท้ามีทั้งสูตรกล้องถ่ายรูปด้วย